คุณผู้ชมมาดูเรื่องร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นคนขับรถบรรทุกบรรทุกไก่มาเต็มคันเลยค่ะ
จะไปส่งปลายทางปรากฏว่ามีตำรวจนายหนึ่ง
ไม่ได้มีการตั้งด่านนะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ดักแล้วก็บอกว่าคุณบรรทุกไก่ส่งกลิ่นเหม็น

แต่ที่มันเป็นประเด็นก็เพราะว่า
ตำรวจคนนี้ค่ะไปหักใบขับขี่ของคนขับรถบรรทุก

วิจารณ์กันเพียบเลยว่าตำรวจไทยอีกแล้วเหรอ

เพราะว่า เอ้า มาทำนี่ครับดูครับตำรวจ มันทำไปครับ
กี้ผมหักครับนี่ครับ มามาเดี๋ยวเขียนไปสั่งให้ นี่ครับ เขาเดี๋ยวคืนให้แล้ว นี่ครับดูครับ
เสืออยู่ในป่าตำรวจธรรมศาลาครับ
นี่ครับใบขับขี่ผมหักเลยครับ เนี่ยดูตำรวจ
นี้ไว้ นี่ครับ ขี่มอไซค์มาครับไม่ได้มีการตั้ง
เหตุการณ์นี้จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า นะ

ก็เพราะว่าคนเขาไปแชร์กันเยอะจริงนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้ชื่อว่าคุณสารวุฒิกำแพงแสน
เขาโพสต์คลิปแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ตำรวจปิดหน้าปิดตาดักรถผมแล้วมาหักใบขับขี่ผม
ของทำมาหากินถามจ่ายห้าร้อยแล้วจบเปล่า
ตามคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
นายสารวุฒิคนนี้ก็พยายามที่จะถ่ายคลิปตำรวจ
ตำรวจบอกว่าถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
พยายามที่จะหาหลักฐานงัดหลักฐานของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะ
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนายสารวุฒิบอกว่าคือ
หนึ่งด่านก็ไม่มีแล้วจู่ก็มีตำรวจขี่รถจักรยานยนต์มากวัก
เรียกให้หยุดรถหลังจากนั้นขอดูใบขับขี่
แล้วก็หักใบขับขี่ของตัวเอง
พร้อมกับการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
บรรทุกไก่ส่งกลิ่นเหม็น
ขณะที่ตำรวจในคลิปนะคะก็ยอมรับแหละค่ะว่า
ทำผิดจริงนะทำผิดจริงที่ไปหักใบขับขี่ของเขา
เขาก็เลยถามว่าแบบนี้ชดใช้ค่าเสียหาย
คือจ่ายห้าร้อยแล้วจบไหม ตำรวจถามแบบนี้นะ
ฝ่ายชายคนขับรถบรรทุกเขาบอกว่าเขาไม่ยอมนะ
เพราะลักษณะการกระทำของตำรวจแบบนี้เนี่ย

บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

พบตรเคยกำชับกำชาแล้วใช่ไหม

ห้ามปิดแมสห้ามปิดบังใบหน้า

ขอตรวจค้นประชาชนต้องเปิดนะคะ

คุณให้ประชาชนแสดงตัวเนี่ย
คุณต้องแสดงตัวด้วยว่าคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

เขาบอกว่ากลิ่นไก่เหม็นหรือเปล่าคุณ

มุมหนึ่งก็บอกว่าตำรวจไทยอีกแล้วเหรอ?
นี่คุณคุณไม่ฟังเสียงผู้บังคับบัญชาเหรอ

สอง ห้ามเอาแมสปิดบังใบหน้า

บ้างก็บอกว่าเดี๋ยวใจเย็น

ฟังเหตุผลให้รอบด้านก่อนดีไหม
ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรกันแน่

ติดต่อสอบถามไปที่พันธุ์ตำรวจเอก

เป็นผู้กำกับสนท้องที่ที่เกิดเหตุ

บอกว่ายอมรับนะคะว่าเห็นคลิปนี้แล้วล่ะ
เป็นตำรวจในท้องที่สนธรรมศาลาจริง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนบรมราชชนนานีขาออก
กรณีนี้ฟังผู้กำกับเขาชี้แจงนะคุณผู้ชม

กรณีนี้ดาบตำรวจปัญญาทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว
เนื่องจากคนขับรถบรรทุกไก่ทำผิดกฎหมายจริง
กรณีขับรถส่งกลิ่นเหม็นตามท้องถนน

ขับรถมอเตอร์ไซค์มาดักแบบนี้ได้เหรอ?
คุณไม่ตั้งด่านให้เป็นกิจจะลักษณะเหรอ?
ผู้กำกับสนธรรมศาลาบอกว่า
ไม่จำเป็นต้องมีการตั้งด่าน
คุณผู้ชมใครมีความรู้เรื่องกฎหมายส่งมาได้นะคะ
จากการตรวจสอบกรณีที่มีการหักใบขับขี่
ผู้กำกับบอกว่าเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่ง
กำบัตรอีกฝ่ายหนึ่งดึงบัตร

ที่มันชำรุดอยู่แล้วมันก็เลยเกิดการแตกหักขึ้นมา
เรื่องนี้ดาบตำรวจปัญญาผู้เสียหายก็ได้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
โดยดาบตำรวจปัญญาบอกว่ายอมที่จะเสียค่าธรรมเนียม
การทำบัตรใบขับขี่ให้ใหม่
และมีการนัดไกล่เกลี่ยนัดกันที่ขนส่ง

ถามว่ากรณีที่ดาบปัญญาบอกว่าจ่ายห้าร้อยแล้วจบไหม

ภูมิกับบอกว่าการที่ดาบปัญญาบอกว่าจ่ายห้าร้อยแล้วจบกันไป
อันนี้ถือเป็นการแสดงความรับผิดชอบ

ไม่เป็นโทษเรื่องของการทุจริต